คุณผู้ชมคะที่เชียงใหม่ค่ะมีคุณตาวัยแปดสิบสองปีนะคะ
เสียชีวิตแล้วก็เสียชีวิตมาสักสองสามวันได้แล้ว
กว่าจะมีคนไปเจอศพแต่มีสุนัขค่ะ
ที่เป็นสุนัขของคุณตาคุณตาเป็นคนเลี้ยงนะครับ
คือไปไหนมาไหนก็เดินไปด้วยตลอดอะสุนัขตัวเนี้ย
เฝ้าศพคุณตาสองสามวันที่ผ่านมามันไม่ไปไหนเลย
ตัวเนี้ยเหรอ อ่า มันเฝ้าศพอยู่แบบนั้นค่ะ
ตำรวจสพสันกำแพงค่ะพร้อมด้วยแพทย์เวร
โรงพยาบาลสรรกำแพงนะคะเข้าไปตรวจสอบศพของคุณตาคำดวงยาอายุแปดสิบสอง
นอนเสียชีวิตอยู่ที่โกดังร้างอยู่ในพื้นที่หมู่แปด
บ้านสรรป่าค่าตำบลต้นเป่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
สภาพศพคือใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาวสีฟ้า
ตอนที่ไปเจอศพเนี่ยนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสักสามวันได้
เริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้วอะค่ะแล้วก็มีสุนัขตัวเนี้ย
ผู้ค่ะสีดำเนี่ยค่ะคือเป็นสุนัขของคุณตาคำนี่แหละ
สนิทกันมากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดสุนัขตัวนี้นั่งเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างไปไหนเลย
เจ้าหน้าที่มาตรวจก็ยังไม่ไป เนี่ยยังเดินวนไปวนมาอยู่ใกล้ใกล้อะค่ะ
จากการตรวจสอบไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
ตำรวจก็ส่งศพคุณตาไปให้แพทย์ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งเบื้องต้นนะคะ
คนที่รู้จักกับผู้ตายที่ชื่อว่านายประสิทธิ์ลือชาอายุหกสิบหกปี
ก็เลยบอกว่าโอ๊ยเห็นสุนัขตัวนี้แล้วแบบน่าสงสารมาก
สุนัขตัวนี้กับคุณตาคำผู้ตายเนี่ยค่ะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
คือเหมือนกับตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย
แล้วพอรู้ว่าคุณตาคำเสียชีวิตมันก็ไม่ทิ้งก็นั่งเฝ้าศพอยู่แบบนี้ค่ะ
แกอยู่คนเดียวนะ อยู่คนเดียวกับแกเฝ้าคน แล้วหมาที่อยู่กับแกหรอหมาที่เฝ้าศพไหมหรอ หมาก็อยู่เนี่ย แล้วตัวนี้ตัวนี้มันเฝ้ามาเฝ้า อ๋อตัวนี้
ก็คาดว่าคุณตาคำน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประ
จำตัวป่วยหลายโรครุมร้าวแล้วก็ชอบดื่มเหล้าด้วย
นะคะก็ต้องแจ้งทางญาติให้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ส่วนสุนัขตัวนี้ก็คงมีคนเอาไปเลี้ยงต่อแล้วล่ะ